จากสหรัฐพันดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะแบงคอกมาได้สองประตูแซงนำนะคะ
ได้จากรามอนปาเปานาทีที่สิบเอ็ดแล้วก็ประภาสอยู่สำราญ
ยิงเสียบเสาแรกนาทีที่สิบสามค่ะ และในช่วงนาทีที่สิบหกนะคะ
วิวัฒน์ไทยเจริญค่ะไปดึงนพวุฒิเชื้อสุวรรณนะคะ
ที่กำลังหลุดเดี่ยวก็เลยทำให้โดนใบแดงไล่ออกจากสนาม
แบงคอกก็เลยต้องเล่นสี่คนอย่างน้อยสองนาทีก่อนที่จะจบครึ่งแรกไป
ครึ่งหลังนาทีที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ รามอนก็ยิงลูกที่สองของตัวเองในเกมนี้
เจ้าถิ่นขึ้นนำสามประตูต่อหนึ่ง แต่ว่าในนาทีเดียวกันนะคะ
สุราชไม่ยอมแพ้ค่ะไล่ขึ้นมาเป็นสองประตูต่อสามนะคะ
จากผลงานของสหรัฐพันดีที่ยิงลูกที่สองของตัวเองในเกมนี้นะคะ
ช่วงนาทีที่ สามสิบเก้า ค่ะ ทีมเยือนมาตามตีเสมอได้สำเร็จนะคะ
จากกิติพงศ์โพชัย แต่นาทีสุดท้ายค่ะ
เป็นปรัชญาศรีมันตานะคะที่ยกหลบอย่างเหนือชั้น
แล้วก็จ่ายให้นพวุฒิเชื้อสุวรรณทำประตูนะคะให้สุราษฎร์ธานีสุดท้ายแซงชนะไปสี่ประตูต่อสาม
เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสาม คะแนนมีลุ้นขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงค่ะ
ส่วนคู่ที่กำลังแข่งขันอยู่นะตอนนี้มีทั้งหมดสามคู่ด้วยกันนะคะ
นั่นก็คือคู่ระหว่างมเกษมบัณฑิตและสิงห์สมุทรสาครค่ะ
ส่วนคู่เย็นวันนี้นะคะหกโมงครึ่งมีแข่งขันกันสามคู่